ดูความหวานกันหน่อยดีกว่านะคะของคู่รักซุปตานะคะ

มาดูกันที่สาวคนแรกหน่อยดีกว่านะคะเจ้าของแฮชแท็ก

ถูกต้องค่ะเมพิชนั่นเองนะคะ
รอบหวานกันสองคนพี่แจ๊ค

ดิฉันดูเมนูเขาแล้ว อาหารเหนือเจ้า ระดับโรงแรมนะจ๊ะเออลำลำกันมาเลยแล้วก็ได้ช่อดอกทิวลิปหลากสีบิ๊กบึ้มสมกับชื่อหวานใจเลยค่ะสดใสเนาะเออ เออ
ในคอมเมนต์นี้นะคะนอกจากเพื่อนดาราเข้ามาแสดงความยินดีกันเยอะเลยนะ
แฟนคลับก็ออกตัวเชียร์กันเลยบอกว่าเมได้เวลาแล้วนะ
เพราะว่าเชียร์คู่นี้มานานแล้วก็เห็นว่าเป็นคู่ที่น่ารักแล้วก็เหมาะสมลงตัวกันมากเลย
คุณผู้ชมสังเกตไหมตั้งแต่ที่คุณเมพิชชนาธิ์เนี่ยคบกับไฮโซบิ๊กนะ
เขาดูนิ่งขึ้นความรักเขาสดใสแหละแต่แบบเรื่องของความหวือหวาอะไรต่าง
ไม่ค่อยเป็นข่าวอะนะ ไม่ค่อยเป็นข่าวรักเดียวใจเดียวก็ว่าจะไม่รักคนนี้คุณผู้ชมค่ะ